ใหญ่บ้านเนี่ยโอ้ยทำไมพูดกับลูกบ้าน
อีจงอีจงอยู่ไหนมึงออกมา
แบบนี้นี่คือมาถึงหน้าบ้านเลยนะ

มาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจง
ใช่ ผู้ใหญ่บ้านเรียกลูกบ้านคนนี้
ขึ้นอีและสักพักหนึ่งนะ

ผู้ใหญ่ใจเย็นนะ โดนเอาปืนจี้

แต่ต้องบอกก่อนนะไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บ

ของบุรีรำนะคะวงจรปิดหน้า
บ้านของป้าจงเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้นี่

ใครออกมานะผู้ใหญ่บ้านขี่มอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียว

ในกล้องวงจรปิดเนี้ย

กินข้าวบ้านน้องสาวบ้านน้องสาวไม่ได้มีกล้องวงจรปิดแบบบ้านป้าหรอก
คือที่ป้าไปบ้านน้องสาวญาติจากต่างจังหวัดมาไงก็สังสรรค์กัน

อ้าวแปลว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเสียงหรือยังไง

ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเมามาตะโกนเรียก

หลานป้าไปบอกว่าผู้ใหญ่ใจเย็น
ผู้ใหญ่บ้านเอาปืนมาจี้หน้าอกหลานเลยค่ะ

ทีนี้มันอีลุงตุงนังมันชุลมุนปั้ง

ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็ให้ตำรวจมาตรวจสอบค่ะ

ไอ้ที่ไปหน้าบ้านไปตรวจสอบ

มีคนร้องเรียนมาว่าบ้านหลังนี้เสียงดังค่ะ

เขาเมามาแล้วเขาก็มาเรียกหาเราเลย
แล้วก็บอกว่าออกมานี่มึงออกมานี่อย่างเงี้ย
ก็ตกใจแล้วเห็นมือเขาล่วงอยู่ในกระเป๋าข้างหน้าเลยอะ
ก็รู้ว่าเขาคงจะล่วงปืนเนี่ยอย่างที่เขา เคยทำ

เครียดเลยอะ จ้ะพร้อมจะยิงตั้งแต่กับหลานแล้วค่ะ ขึ้นลำแล้วพร้อมจะยิง
ก็เลยรีบเดินออกมาแล้วพักหลานออกว่าหลานจะโดนยิงนะคะ จบที่แค่
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่ป้าจงก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะ

จงเคยมีเรื่องอะไรกับผู้ใหญ่มาก่อนหรือเปล่า
จงบอกว่ามันย้อนกลับไปถ้าปีหกสามเนี่ย
เคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้ใหญ่แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย
แต่ก็มีการไก่เกลี่ยจบไปแล้วนะฮะ
ก็ไม่อยากจะพูดถึงเหตุการณ์นั้นแล้วถือว่าเคลียร์กันแล้ว
แต่ผู้ใหญ่บ้านยังตามมาหาเรื่องอยู่เรื่อยเลย
ครั้งนี้หนักสุดถึงขั้นมาตามหาที่บ้านถามหาอีจงอีจงเนี่ยนะฮะ
และเอาอาวุธปืนบุกมาถึงบ้านจี้หน้าอกหลาน
และมีการที่ปืนมันลั่นด้วยเกือบมีคนตายแล้วนะฮะ

กลัวทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงถืออาวุธปืนมาตามหาลูกบ้านอะไรแบบนี้
จะฆ่าใครจะฆ่าแกล้งกันหรือเปล่า
เออนะฮะ ค่ะทีนี้คุณผู้ชมนี่ไปบ้านผู้ใหญ่บ้านนะ
ไปที่ทำการสิก็ถามเรื่องนี้นั่นแหละ
บ้านปิดล็อกอยู่เนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะ

แต่ว่าพี่ชายก็ไม่ให้ข้อมูลปฏิเสธทุกอย่างเลยเนาะ
ทีนี้พนักงานสอบสวนค่ะบอกว่าคดีนี้นะ
แจ้งข้อหาผู้ใหญ่บ้านต้องโดนทั้งเรื่องของบุกรุกยามวิการ

แล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวส่งสารตามขั้นตอน
แต่เขาประกันตัวออกมาสามแสนค่ะ
อันนี้เป็นดุลพินิษฐ์ของศาลนะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าตำรวจก็จะทำทุกอย่างตามขั้นตอนของกฎหมายด้วย
แต่อย่างที่บอกไปบ้านของลูกบ้านอย่างบ้านของป้าจงเอ๋ย
หรือว่าลูกบ้านคนอื่นก็กลัวบอกโอ้โห
ผู้ใหญ่พกพาอาวุธปืนไปขู่ชาวบ้านแบบนี้
ถูกปล่อยออกมาแบบนี้อันตราย
แต่เอาจริงเราก็อยากฟังในมุมผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันนะ
เพราะว่าวันนี้เลยนักข่าวเขาลงพื้นที่ค่ะ

ผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรนะคะ
ส่วนชาวบ้านแล้วก็คู่กรณีที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันเนี่ยนะ
ก็ยังหวาดภาวะอยู่เพราะว่าผู้ใหญ่เคยขู่เอาไว้ไง
อยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีเดี๋ยวลองฟังหน่อยนะคะฝั่งผู้เสียหายค่ะ มันขึ้นลำมาแล้วอะการตายก็ต้องมีการเกิดขึ้นแหละครับผมว่าณตอนนั้น คุณจะมาอ้างว่าปืนลั่น ผมว่ามันไม่ใช่หรอก ผมว่าตั้งใจมากกว่าถ้าคิดว่าจะไม่มายิงขึ้นลำกล้องเพื่ออะไร เพราะมือก็อยู่ในไกลอยู่แล้วมันพร้อมที่จะ ออกอยู่แล้วกระสุนอะ ตรงนั้น
ก็อยากให้แบบ ถึงที่สุดอะครับตรงนี้อยากให้แบบให้หนักเลย

หนึ่งคุณเป็นผู้ใหญ่บ้าน

นี่ไปคุยกับน้องสาวของป้าจงด้วยนะ

แล้วก็มาตะโกนเรียกพี่สาวอีจงอีจงอยู่ไหน

คือลูกสาวบอกว่าตกใจนะ

พอเจอแบบนี้แล้วแล้วยิ่งผู้ใหญ่บ้านได้รับการประกันตัวมาอีก

ตามที่ผู้ใหญ่ขู่อาฆาตไว้ไหม

ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ยังเดินหน้าต่อนะฮะ
ที่จะไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้าน

แล้วก็ต้องเคลียร์กับลูกบ้านให้เสร็จสิ้นนะ